เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ศิลปินดาราคนต่างมากมายมาช่วยกันค่ะ
ช่วยก็คือพี่เมฆวินัยแล้วก็พี่เป้าปรปัก

ของทั้งพี่เป้าแล้วก็พี่เมฆรวมไปถึงภรรยานะคะ

เพราะพี่เอกมาไม่ได้อันนี้คือพี่เป้านะคะ
ไปฟังทั้งหมดนะคะน้ำใจคนไทยไม่เคยหมดค่ะ

พี่เป้าคือที่ผ่านมาไม่ยอมไปโรงพยาบาลเลย
ก็จริงไม่ทราบด้วยนะว่าป่วยเป็นโรคอะไร
ผอมมากเดี๋ยวมีภาพที่พี่เป้าขอบคุณมา
มันอาจจะใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าปีอะไรอย่างนี้นะครับ

ที่ขึ้นมามันจะขึ้นมาแบบห้าเมตรสิบเมตร
เพราะว่ามันสู้กับตัวยาตัวใหม่
เพราะว่าเราถอนยาสเตียรอยดออกไปครึ่งหนึ่งค่ะ

ใช่ตอนนี้กำลังกายภาพค่ะสร้างกล้ามเนื้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงเลย
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในวงการบันเทิง

ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รักพี่เมฆพี่เป้าอะค่ะ